คุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดกระบี่นะคะผู้ชายคนหนึ่งออกเรือไปหาปลา
กะว่าจะไปหาปลาอินซีค่ะไปตกใช้เบ็ดนะคะ
ปรากฏว่ามีแรงกระชากขึ้นมาแล้วคิดในใจตอนนั้นคือได้ปลาแน่ตัวใหญ่แน่
สุดท้ายสิ่งที่ขึ้นมากับเบ็ดนะคะไม่ใช่ปรากฏมันไม่ใช่มันเป็นเต่าตะหนุคุณ
แล้วผู้ชายคนนี้น่ารักมากค่ะปล่อยเต่าเนี่ยคืนสู่ธรรมชาติไปนะคะ
หลายคนชื่นชมเลยนะคะบอกพี่คนนี้เนี่ยคือจิตใจดีนะคะ
ที่ช่วยรักษาสัตว์ทะเลที่ใกล้ศูนย์พันธุ์นะคะ
อายุสามสิบห้าปีเป็นชาวบ้านที่ตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่
เล่าบอกว่าออกเรือไปตกปลาอินซีห่างจากชายฝั่งอ่าวนางไปสักประมาณสามไมล์ทะเล
อยู่สายเบ็ดเริ่มตึงมีแรงกระชากมากขึ้น
ทีแรกตอนแรกนึกว่าโชคดีแล้วเบ็ดน่าจะติดปลายซีตัวใหญ่แล้วแหละ
ก็เลยลอยเรือเพื่อสาวเบ็ดขึ้นมาดู
พอสาวเบ็ดขึ้นมาดูสักประมาณยี่สิบนาที
ตกใจเลยค่ะเพราะสิ่งที่มันขึ้นมามันไม่ใช่ปลา
มันเป็นเต่าตะหนุตัวใหญ่คุณน้ำหนักสักประมาณ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กิโลกรัม
ก็เลยเร่งนำเรือเอาออกไปเพื่อที่จะไปปล่อยมัน
นะคะคือเอาต้องเอาตะขอออกนะคะปล่อยคืนสู่ท้องทะเลอย่างปลอดภัยค่ะ
ส่วนเหตุที่เต่ามาติดเบ็ดแบบนี้คาดว่าคงว่ายน้ำ
เข้ามากินปลาทูที่ใช้เป็นเหยื่อล่อปลาแล้วก็พลาด
เบ็ดเกี่ยวติดก่อนที่จะพยายามดิ้นหนี
แต่ชื่นชมคุณพี่นะคะ ครับ